มันก็ต้องมีแต่ว่า เราก็เข้าใจมัน
มันเป็นเพราะเราไม่มีเวลาหรือว่ายังไงคะ ใช่เป็นเรื่องของเป็นเรื่องของเวลาครับ
ที่มันมันไม่ค่อยตรงกัน อ๋อคือหน่องเล่นแต่เกมอย่างเดียว
ครับผม ไม่ใช่ผมก็ ทำงานใช่คือ คือเวลาเขาทำงาน ผมว่างอุ้ย ผมว่างเวลาผมเวลาเขาเวลาเขาทำงานผมว่างเวลาเรื่องงานอะ เออ เออ
โสดอีกรอบในรอบสามปีเป็นไงบ้างเอ่ย ตอนนี้เหรอก็ ก็อยู่กับเพื่อนแหละปกติไม่ได้มีอะไรเหมือนกับ ผมว่าความเข้าใจมันสำคัญที่สุดเลยนะ เข้าใจว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรเนี่ย มันทำให้เราไม่แบบแบบไม่ต้องมาแบบมานั่งจิตตกอะไรอยู่คนเดียว อ่า
อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนแหละ ใช่ไหมไม่ได้มี ปัญหาอะไรเลยครับ อะแต่ ไม่มี

ค่ะเพราะว่าเรามีสองมือ แล้ว ร่าเริงเหมือนเดิม ใช่ครับ
และเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ใช่เป็นหมาหง่อยนะคะ ค่ะ ก็โอเค ไม่ได้เป็นไรครับ โอเคเลยตอนนี้

เธอเปลี่ยนอีกแล้ว ฉันสัมภาษณ์เธอประมาณสิบธุรกิจแล้วแต่โจ๊กกันเสื้อเสื้อยันโจ๊ก โจเอาอันนั้นปิดไปนาน
แล้วโจ๊กกับเสื้อปิดไม่ไม่ทำนานแล้วครับ แล้วด้วยด้วยความที่ผมอยากหาอะไรทำ ผมก็เลยไปไปถามเพื่อนเฮ้ยมีอะไรช่วงนี้มีงานทำอะไรอะไรไงบ้าง อ่า
แล้วทีนี้เหมือนกับเขาอยากคิดว่าเฮ้ยถ้าถ้าเป็นงานแต่งอย่างเดียวล่ะ เต็มตัวเลยเป็นยังไง
ผมก็เลยให้เข้าไป ทำกับเขาก็ไป เก็บความรู้แหละไปไปช่วยเขา แต่ว่าหุ้นหุ้นหุ้นด้วยกันทำด้วยกัน ค่ะ อ่าค่ะ
ก็รอดูเนาะว่าจะมีงานไหน
ใช่ก็มีถ้าคือคือคือถ้าเกิดมีงานไหนออกมาผมก็คงคงได้ถ่ายรูปลงไอจีว่าเฮ้ยงานนี้ของเราจัดเองนะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอดูนะคะ ส่วนทางกับความรักเนาะงานอะ pending pending รอดูครับทำไมฮะ ครับผม Wedding Planner
ครับผม ครับ
ก็ ซึ่งคนที่จะได้จับฉลากก่อนก็คือ คุณหน่องนั่นเอง
อะ โอเคแล้วทำงานจับฉลากนะฮะ
ครับ ทำไม
ผมชอบขี้มูกครับ

สีส้มเอาผมอยู่สีชมพูเหรอฮะ ยังยังยังเพราะเราทำคุณน้อง
ขอเสียงให้คุณน้องหน่อยเออเอาก่อนเลย เอาคนเดียวก่อนเอาคนเดียวก่อน แต่น้องอยู่สิ หนึ่ง
สองสาม อะไรวะ โอเค อ้าวเอาทีมเอาทีมของผมก่อน และทีม
ชมพูสาว ชื่อคน ส้มแส โอเคก็คือสีส้มแถวเห็นไหมเนี่ย

ตรงกลางอะนะยังไม่ไปถึงเขาเลย ไอ้น้องทำอะไรเนี่ย
ได้หนึ่งหนึ่งตู้ไปตั้งที่บ้านเหมือนเรา ลูกค้าหัวเราะ
ของรางวัลนะครับผมอย่าลืมใช้งานเนี่ย หยุดหยุดเต้นด้วยหยุดเต้นหยุดเต้นข้างหน้า เอาจุดคบเพลิงเย้
โอ้โห เป็น
แบบ low production มากๆเออเฮ้ย
มีโดรนด้วยแพลวโดรนมา โอ้สุดยอดโคตรล้ำ
เฮ้ยอะไรวะ
เค
ใครวะ พี่บอมแปม
เหรอ ใช่
มา ใครไปเอามา
เต้หน่อย ฮะใครเป็นคนโทรไปเรียกไปชวนมา
อ๋อพี่พี่ปุ้ย

อ้าวตอนนี้ชิปปี้เป็นผู้ช่วยสี่พันแล้ว
ชิปปี้อยู่สีส้มนะครับ เดี๋ยวให้วันใหม่กับวันศุกร์จับฉลากว่า
ใครอยู่สีเขียวหรือสีชมพู
โอเคจะพลังหนึ่งสองสามจับห้ามมองห้ามมอง

ย วันน่ะ คุณบอกให้มันตัวเก็บสีชมพูอะคุณอะได้ตู้

อยากอยู่สีอะไร อ่า ชมพู

วันศุกร์อยู่สีเขียวนะ อ่า

ไม่เอา
สีชมพูเอาไป

เขารังเกียจขี้มูกของแกไอ้หนุ่ม มันไม่มีใครอยากอยู่กับพี่หน่อง เออ เออสีเขียวให้
นี่ใครแพ้นะกินขี้มูก นี่กางเกงกีฬาครับผม วะ อะไร

ชิป หนูอยากถ่ายรูปกับบอลลูน อ่าถ่ายให้ชิปหน่อย หนึ่ง สอง อ่าหนึ่งสอง
อะไรอีก เอามาวันศุกร์
มาแล้วมา ชิปปี้มา

หนึ่ง สอง อะเถิบซ้ายเถิบซ้าย

ซ้ายหน่อยเย้

สาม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

สีไหนชนะได้ห้าคะแนน

มามาต้องมาต้องมา

อะต่อไปเราน่าจะเอาอะ เออ เอาแล้วแล้ว

ต่อ ไปเลยไปเลย ไปยกขาลงไปเออ เอาอย่าเตะบอลดิ ขา อย่าอาย เร็วลง
นำอยู่แล้วเนี่ย แล้ว ชีวิตเราจะมีมะเขือ แล้ว อะ
วเอวเออเอวยังไง ย่อเยอะๆย่อเยอะๆ เออไง ย่อ ย่อเยอะ
เออ เหี้ยไม่ดีแล้วดิ เฮ้ยตีแค่ตีแต่ว่านี่นะ โอ้โหท่าทุเรศมากโอ้โหตีแรงมาก
โอ้ เอาโห เอาโห เฮ้ยเฮ้ย
มีสามีแล้วแน่นอน เอายังยัง

สีชมพูเหลือสามคนเหลือกี่คน สามคน

เฮ้ย
นี่นี่โอเค